มาถึงความหวังของผู้ป่วยโรคมะเร็งทั้งชาติทั้งโลก
ล่าสุดมหาวิทยาลัยมหิดลเร่งศึกษาคุณสมบัติยาจากเลือดของ ตัวเงินตัวทอง

แล้วขอให้มันนำไปสู่ความสำเร็จ

มันจะอาจจะมาถึงโรคโควิดสิบเก้าด้วยก็ได้

นายสัตวแพทย์จิตรกมลธนศักดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์คลินิก
และการสาธารณสุขคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
วิจัยคุณสมบัติเลือดของตัวเงินตัวทองครับ ว่ามันจะยับยั้งเซลล์มะเร็งและไวรัสโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่า หากบรรลุผล
งานวิจัยดังกล่าวนำสมมุติฐานที่ผ่านมาที่ว่า
ทำไมนะนี่นี่มันลอยคออยู่นี่
ตัวเงินตัวทองมันถึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จากการกินซากสิ่งมีชีวิต
แล้วก็อาศัยอยู่ได้แม้ในน้ำเน่าเสีย
จึงเกิดความคิดเริ่มศึกษาระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของมัน
ของสัตว์เลื้อยคานซึ่งอยู่ในประเภทสัตว์ป่าคุ้มครองดังกล่าวนี่แหละ
จึงขออนุญาตกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไปลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเลือดจากตัวเงินตัวทองครับ
ที่มีลักษณะสมบูรณ์มาศึกษาทางโปรตีนในห้องปฏิบัติการ โดยใช้เลือดตัวอย่างเพียงเล็กน้อย นะ นะครับ ค่ะ
เอาเลือดประมาณเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ในเบื้องต้นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ คนที่เป็นมะเร็งครับ
ในเบื้องต้นมันมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
ตลอดจนเชื้อแบคทีเรียบางชนิด รวมถึงอาจต่อยอดเพื่อศึกษาการยับยั้งเชื้อไวรัส
ซึ่งรวมถึงเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ด้วย
แม้ว่าตัวเงินตัวทองนะครับจะใกล้ศูนย์พันธุ์จากการถูกล่า
ได้รับความคุ้มครองให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
และล่าสุดนะครับอยู่ระหว่างการผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้
กฎหมายที่จะให้มันเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์เชิงเศรษฐกิจได้
นายสัตวแพทย์จิตรกมลนะครับเปิดเผยอีกว่า
หากทำได้แล้วก็จะส่งผลดีต่อการวิจัยเพื่อพัฒนายาจากเลือดตัวเงินตัวทองต่อไป
เนื่องจากการ แบ่งแยกมันจะแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะ
ระหว่างตัวเงินตัวทองที่อยู่ในธรรมชาติกับอยู่ในระบบฟาร์ม
ซึ่งจะมีการดูแลที่ต่างกันเพื่อให้สามารถทำวิจัยได้อย่างจริงจัง
หากในอนาคตต้องใช้ประโยชน์จากตัวเงินตัวทองการเพาะพันธุ์ในระบบฟาร์มจะตรงตามเป้าหมายและเหมาะสมกว่า
อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับการวิจัยนี้ต้องพิสูจน์ให้มั่นใจได้ว่า
นอกจากสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งและแบคทีเรียบางชนิดได้แล้ว
จะต้องไม่ส่งผลข้างเคียงต่อเซลล์ปกติในร่างกายมนุษย์
จากนั้นเนี่ยถ้าทำได้แบบนั้นแล้วจะยื่นจดสิทธิบัตรให้แล้วเสร็จ
ภายในปีนี้แหละ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วจะเดินหน้าศึกษาวิจัยต่อยอด
ถึงฤทธิ์การต้านไวรัสที่ครอบคลุมสามสายพันธุ์ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่
โรคอะไรบ้างอะไข้หวัดใหญ่ไงฮะไข้หวัดนกไงครับ
โควิด สิบเก้า ไงครับคุณผู้ชมครับ โซเชียลมีเดียทันทีที่ได้ทราบกระแสนี้นะฮะ
ว่าจะมีการเอาเลือดตัวเงินตัวทองมารักษาโรคนะครับทำให้หลายคนถึงกับอึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้งกันไปนะฮะมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่บอกว่า ถ้าเลือดน้องๆนี่ยกระดับเลยนะเห็นไหม เรียกน้องเลยเห็นไหม อ่า ค่ะ น้อง
ถ้าเลือดน้องตัวเงินตัวทองมันสามารถจะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้จริงๆคือเปลี่ยนโลกเลยนะ
บางคนบอกกับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งนะฮะนั่นคือความหวังและขอให้เป็นจริงด้วย
ส่วนบางคนบอกว่าเริ่มเห็นประโยชน์ของตัวเงินตัวทองก็คราวนี้
แล้วปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่บอกว่าอย่าทำร้ายน้อง

ถ้าเป็นอย่างนั้นเมืองไทยนี่คือขุมสมบัติเลยนะ

เพราะบ้านเราตัวเงินตัวทองเยอะมากนะวิ่งเข้าบ้านชาวบ้านกันไม่เว้นแต่ละวันอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็ทำได้จริงเนี่ยนะคะ

เจ้าตัวเงินตัวทองไม่ได้มีประโยชน์เพียงเพราะ ดูเลขทะเบียนรถและบ้านเลขที่แล้ว
เลือดของเจ้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโลกเลยนะคะเดี๋ยวรอใช่ไหมคะ
ย้ำนะย้ำนะว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีจากการทดลองเบื้องต้น
ว่าเห็นมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
สัญญาณที่ดีนะเหมือนอะไร
เหมือนกับที่บอกว่าฟ้าทลายโจรยับยั้งเชื้อไวรัสได้ไง

แต่มันยังไม่มีการบรรจุไว้เป็นหลักวิชาการ
คือไม่ได้มีการวิจัยทดสอบทดลองจนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการมัน
คุณผู้ชมถ้าช่วงนี้ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านใคร

ยังแค่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะ